ทุกผู้ชมครับพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมนิดานะครับวันนี้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
จะจัดขึ้น สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนะฮะ ที่คริสตจักรเสรีภาพในกรุงเทพนะครับอยู่แถวคลองเตย
ส่วนพิธีชาปนกิจเนี่ยจะจัด สิบสี่ มีนาคม จะไปจัดอีกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
จะอยู่ที่ปฐุมธานีนะฮะเอาในส่วนของพิธีไว้อาลัยก่อนนะครับ
วันนี้ศาสตราจารย์ธงชัยประดับชนะนุรัติประธานมูลนิธิคริสตจักรคณะเบปติส
แถลงข่าวนะครับบอกว่า สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมคือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
นาฬิกาสามสิบนาทีถึงยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของทั้งสามวัน
จะมีพิธีไว้อะไรให้กับคุณแตงโมสถานที่ต่างก็เตรียมนะฮะ
ตอนนี้กำลังเตรียมกันอยู่จะตกแต่งด้วยดอกไม้และภาพระดับอย่างสวยงาม
เหมือนส่งนางฟ้ากลับขึ้นสวรรค์ จะมีนิทัศกาลภาพถ่ายของคุณแตงโม
ให้ผู้ที่มาร่วมพิธีเนี่ยได้ระลึกถึงคุณแตงโมด้วย
คุณเอสุภาชัยผู้จัดดาราดังคุณอ้ำพัชราภาดาราชื่อดัง
เป็นผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องค่าเช่าสถานที่และค่าใช้จ่ายทั้งหมด
รวมทั้งค่าดอกไม้ตกแต่งสถานที่ด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณห้าแสนบาท ค่ะ
อาจารย์ทงชัยบอกนะครับ พิธีทั้งสามวัน วันที่ สิบเอ็ด จะมีการบรรเลงเพลงพระเยซู
ทรงห่วงค่าหรือไม่มีคุณปุ๊อัญชลีจงคดีกิจ
จะมาขับร้องนะฮะคือแต่ละวันเนี่ยจะมีรูปแบบคล้ายกัน
คือเริ่มจากอธิษฐานขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าก่อน
แล้วจะบันเลงเปียโนประกอบเพลงที่คุณแตงโมชื่นชอบ
วันที่สิบสองจะมีอีกเพลงหนึ่งคุณบีพีรพัฒน์จะขับร้อง
วันที่สิบสามมีนาคมอีกเพลงหนึ่งคุณบอยพีชเมเกอร์จะขับร้องนะฮะ
ขณะเดียวกันจะมีการเปิดคลิปประวัติคุณแตงโมด้วย
แล้วก็กล่าวคำอาลัยโดยคุณแม่ของคุณแตงโม
และคุณเอสุภาชัยอันนี้เป็นพิธีคร่าวนะครับ
จะมีการแจกหนังสือด้วยรักเป็นของที่ระลึกให้กับผู้มาร่วมงานด้วยนะครับ
หลังจากเสร็จพิธีไว้อาลัยสามวัน สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคม
จันทร์ที่สิบสี่มีนาคมเวลาสิบสี่นาฬิกา
ทางครอบครัวจะจัดงานเล็กเพื่อรำลึกถึงคุณแตงโม
จากนั้นจะเดินทางไปรับร่างคุณแตงโมออกจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับที่ชาปนกิจคุณพ่อโสคุณพ่อของคุณแตงโม
วันรุ่งขึ้นคือสิบห้ามีนาคมก็จะเก็บอัฐิของคุณตังโม
เอาไว้ที่เดียวกับคุณพ่อจะเป็นล็อกที่อยู่ข้างกัน
ส่วนจะมีการนำไปลอยอังคารด้วยหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับครอบครัวนะครับ
สุประชัยมาแล้วคุณเอก็จะแพ็คคู่กับคุณอ้ำพัชราภา มาดูแล้วเนี่ยเขาอยากให้ดอกไม้มันมากกว่าที่เขา
จุได้ นะมันเป็นเรื่องคือที่มาที่ไปของ story บางอย่างที่จะย้ายที่หรือไม่ย้ายที่เหมือนกันนะ
ตอนนั้นก็คือต้องการให้มันมันเหมือนเข้ามาปุ๊บเนี่ยเหมือนกับแค่แค่กึ่ง แล้วแต่คนจินตนาการแค่ก็เหมือนกับส่งนางฟ้าขึ้นสวรรค์นะนะเพราะโบก็เชื่อพระเจ้า
แล้วแหละเขาต้องกลับไปหาพระเจ้าแน่นอนบรรดาพวกศิลปินแขกเกิด
ก็จะไปสามวันนั้นซะส่วนใหญ่ นะครับแต่พอวันที่สิบสี่จะเป็นภายในนะเป็นภายในนะครับก็

ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าเอาร่างคุณแตงโมออกไปออกมา

ส่วนการเดินทางไปร่วมพิธีไว้อะไรกับคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ
คือต้องยอมรับว่าคุณตังโมมีคนรักเยอะมาก
ในวงการบันเทิงหรือว่าแฟนคลับหรือว่าประชาชนบุคคลทั่วไป
ทางสถานที่เนี่ยบอกว่าต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ

คือวันหนึ่งเนี่ยจะให้ร่วมพิธีได้ไม่เกิน หนึ่งพัน คน
ข้อมูลล่าสุดเมื่อวานนี้มีผู้ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้แล้ว

คือปกติสถานที่เนี่ยที่ห้องประชุมของ

จะรองรับได้ สามพัน คนแต่ว่า

เพื่อเว้นระยะห่างนะครับ คนมาร่วมงานต้องมีการสวอป
เพราะเนื่องจากความปลอดภัยแล้วก็เราก็ต้องชี้แจงด้วยว่าเรามีผลตรวจ เอ ที เค ถ้าเกิดไม่สะดวกที่จะตรวจเราก็มีสวอปให้นะ
พื้นที่จริงที่นี่เรารองรับได้ สามพันห้าร้อย คนค่ะ
แต่ว่าเราให้จำกัดอยู่ที่ หนึ่งพัน ก่อนนะคะ
เพราะว่าเนื่องจากเว้นระยะห่าง
ของคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพได้นะฮะ

หรือว่าชาปนกิจของคุณแตงโมเนี่ย
ทางสถานที่ต่างหรือว่าครอบครัวยืนยันว่า
ไม่มีการเปิดรับบริจาคอะไรทั้งสิ้นนะฮะ

ก็ต้องยอมรับว่าน้องแตงโมก็เจอเรื่องหนักๆมาเยอะในชีวิตนะฮะ
แล้วก็เหนื่อยมาเยอะ แล้วก็แม้กระทั่งจากไปก็ยังเหนื่อย
แต่เมื่อไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์แล้วเนี่ย
พระเจ้าบอกน้ำตาทุกหยดพระองค์จะซับ แล้วก็จะเปลี่ยนความทุกข์กลายเป็นความชื่นบาน
เป็นความยินดี เมื่อได้เห็นภาพอันนี้เราก็หวังว่าคนที่อยู่เนี่ย
จะรู้สึกเออสบายใจนะคนที่เรารักเขาไปอยู่ในที่แบบไหนแบบไหน ทางสถานที่เลยยืนยันว่าไม่ได้มีการเก็บค่าใช้จ่ายอะไร แต่ ค่าใช้จ่ายมันต้องมีซึ่งก็มีคนที่เขาประสงค์ที่จะมาจัดการตรงนี้ให้อยู่แล้วโดยเฉพาะ ใช่ ค่ะ